วันนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวข่าวสนุกน่ารักกันก่อนนะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรดาสาวงามตัวน้อย
ที่เขามาร่วมประกวดความงามความน่ารักกัน
สำหรับการประกวดกุลธิดาร่มบวรจะน่ารักแล้วก็สวยงามขนาดไหน

น่ารักจริงคุณชนะขอเพลงให้หน่อย
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้แลตะลึง
ตะลึงจริงเนี่ยตั้งใจมากเลยคุณแต่ละคนที่เขามาประกวดนะ
ออร่าเปล่งปรั่งมาก
เหมือนเดินจงกลมเหมือนกันนะลูกนะ

สวัสดีค่ะกรรมการ
ช้าเดี๋ยวกรรมการดูไม่ชัด
ต้องโอ้โหโอ้โหยอมจริงเลยไม่ธรรมดานะคะ
นี่คือภาพการประกวดกุลธิดาร่มบวรนะคะ
จัดขึ้นที่วัดประดูกพระอารามหลวง
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
งานนี้นะคะเหล่าเทพธิดาตัวน้อย
เขาก็มาร่วมประชันความงามกันยี่สิบเจ็ดคนด้วยกันนะ
โดยน้องหนูที่เข้าประกวดนะคะจะต้องมีอายุ สี่ถึงแปด ขวบเท่านั้นนะคะ
โดยผู้ชนะเลิศก็จะได้รับรางวัลมงกุฎด้วย
พร้อมเงินสดหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็มีสายสะพายกับถ้วยรางวัลเกียรติยศด้วยนะคะ

ซึ่งสาวน้อยที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศนี้มาได้นั่นก็คือ

เด็กหญิงอานัญชาพรมศาสตร์อายุเจ็ดขวบผู้นี้นี่แหละค่ะ

ส่วนใครที่ไม่ได้ที่หนึ่งน้องก็ไม่ต้องร้องไห้เสีย อกเสียใจกันไป เดี๋ยวพี่ ผมขอคว่ำ มาก่อนนะ
ทางคณะกรรมการเขามีรางวัลปลอบใจให้ด้วย
รางวัลสำหรับน้องที่ได้ที่สองก็มีนะคะ
ที่สามก็มีที่สี่ก็มีมีหลายรางวัลนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องด้วยที่กล้าแสดงออกแบบนี้นะคะ
น้องก็ต้องมีความมั่นใจนะมีรอยยิ้มมีมารยาทที่งดงาม
เป็นการปลูกฝังความแบบรักวัฒนธรรมไทยตั้งแต่เด็กใส่ชุดทงชุดไทยเห็นไหมคุณค่ะ
แล้วก็จะเดินก้าวบนส้นสูงได้ด้วยอายุ สี่ถึงแปด ขวบนี่ยากนะคะคุณ
ดิฉันตอนเด็กก็เคยเอารองเท้าคุณแม่มาใส่ แล้วก็พยายามที่จะเดินเอาความใฝ่ฝันของเด็กๆผู้หญิงเนี่ย เป็นยังไง
เราก็อยากจะเป็นนางงามใช่ไหม หลายคนนะอยากจะเป็นนางงามอยากสวมมงกุฎสายสะพายได้โบกมือ
เดินบนเวทีแบบนี้ดิฉันก็เคยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าความสูงมันไม่ให้
เลยดับฝันณตรงนั้น เนี่ยคุณดูสิน้องเขามีความพยายามมากแม้กระทั่งการเดินการวางมือการไหว้ คุณ
ดูมืออาชีพมากนะ จริงต้องผ่านการฝึกฝนมามารยาทงามโอ้โหก้มกราบทีนี่
เรียบร้อยสวยงามนี่ถ้าเกิดดิฉันอายุสี่ถึงแปดขวบนี่ไปแล้วนะ
มันตั้งกี่ปีแล้วล่ะคุณใบตองตั้งสามสิบสี่สิบปีแล้วนะ
ปีที่แล้วก็พอ พวกคนนี้ลดลดตัวเลขกันได้ดี ปี
ปีก็สิบตอนนี้สิบแปด ตอนนั้นก็แปดขวบ ฝากไว้เท่าไหร่คะ
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับแหมเห็นน้องน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
มันก็เห็นแล้วยิ้มนะสดใสยามเช้า เด็กอะนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
มาเห็นรอยยิ้มของเด็กเห็นความสดใสเห็นความน่ารักก็เบิกบานใจ